จะพาคุณผู้ชมไปเชียร์การแข่งขันฟุตบอลระหว่างคนกับช้างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

นี่เขากำลังดูฟุตบอลโลกแต่ของเรานี่ไปไกลแล้วนะ

มีที่ไหนในโลกใบนี้ถ้าไม่ใช่ประเทศไทย

คึกคักสนุกสนานและยิ่งใหญ่จริงค่ะ
สำหรับการจัดกิจกรรมที่โรงเรียนอายุทยาวิทยาลัย
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

รณรงค์เชียร์บอลโลกไม่เล่นการพนัน
เห็นไหมก็จะมีช้างทีมชาติต่างนะ

เออตกไปแล้วแต่ก็มารวมได้ไม่เป็นไร

ในขบวนแห่นี้นะคะก็มีขบวนพาเหรดของนักฟุตบอลอาวุโส

รวมถึงช้างจากวังช้างอายุทยาสิบเอ็ดเชือกค่ะ
ก็นำทีมโดยวงโยธวาทิศนะคะ
นำนักกีฬาลงสู่สนามฟุตบอล
แล้วก็เปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ

ทั้งคนและช้างเนี่ยบอกเลยพร้อมกันเหลือเกินค่ะ

ถ้าคนไปวิ่งเสียบสไลด์ช้างมันจะเป็นยังไง

แต่กลัวช้างมันจะสไลด์ใส่คนนะดิ
บอกเลยว่างานนี้เป็นไปด้วยดี

น้องหนูที่มาเตะกับช้างเนี่ยนะ

สามารถทำประตูนำไปก่อนได้

จากนั้นค่ะครึ่งหลังทีมช้างจากวังช้างอายุทยาตีเสมอ

ก็ต้องไซส์ใหญ่นิดนึง
แต่ก็ต้องมีจุดโทษเหมือนกัน

โอ้โหส่วนคนที่รอรับก็สู้สุดฤทธิ์เหมือนกัน
แล้วไม่ใช่แค่คนกับช้าง

สนุกสนานบันเทิงกันมากเลยค่ะ
งานนี้แต่สุดท้ายก็เป็นการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ใช่ไหม

แล้วก็ได้ความสามัคคีในหมู่คณะด้วย
ถูกต้องดูแล้วก็เพิดเพลินสีสันบอลโลกเนาะ

อย่างที่ย้ำกันว่าเชียร์บอลเนี่ย